ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เลิกเคอร์ฟิลล์ช่วงโควิดมาได้ไม่กี่วันนะฮะ
มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแทบทุกวันนั่นแหละนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่หาดจอมเทียนพัทยาที่ชนบุรีนะครับ
มีผู้ที่เมาแล้วก็ขับในช่วงกลางคืนนะฮะที่เขาก็ไปก่อเหตุนะครับ
ซิ่งรถกระบะไปชนรถคนอื่นจนพังยับเลยนะแล้วก็ยังไปอ้างนะว่าเป็นสิบตรี
ไปไล่ชกต่อยพลเมืองดีที่เข้ามาห้ามเหตุด้วยแม้กระทั่งตำรวจเนี่ยยังถูกท้าต่อยนะครับ ขับรถมามึงแม่งชนคนอื่นเดือดร้อน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผิดผิด เดี๋ยวกับพี่ พูดกูปะล่ะ
พี่ค่ะพี่อยากค่ะขอโทษนะคะพี่พี่ไม่ค่ะมันคุยกันได้ค่ะพี่

มันมีปัญหากันพอแล้วเรามีปัญหากันพอแล้วพี่
ผมมันเดือดร้อนแต่กลัวจ่ายเอง กลัวจ่าย
ขอร้อง ไม่ได้ว่าอะไรเลย

มันแค่มีเรื่องเรื่องเดียวให้มันพอแค่นี้เถอะ

คนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ
ที่แถวแถวหาดจอมเทียนพัทยาชนบุรีเนี่ย
คือเหตุการณ์คร่าวในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากมีผู้ชายคนหนึ่งในสภาพแบบเมาเลยนะฮะ
ซิ่งรถกระบะไปพุ่งชนรถของคนอื่นบนท้องถนน
สุดท้ายไปชนเสาไฟฟ้าริมถนน
ตัวเองก็สลบไปเลยนะสลบไปพักหนึ่ง
ได้สติขึ้นมานะจากพลเมืองดีที่ไปช่วยกันปลุก
พอได้สติขึ้นมากลายเป็นโวยวายบ้าคลั่งอย่างที่เห็นในคลิปฮะ
เพราะว่ายังเมาอยู่ บอกว่าตัวเองเป็นทหารยศสิบตรีนะ
แล้วก็เดินถอดเสื้อไล่ตีชาวบ้านไปทั่ว
ก็เหมือนกับคลิปที่ท่านเห็นนะครับนี่ฮะ
ทั้งที่ตัวเองก็ผิดเต็มอยู่แล้ว นี่ครับ
แต่ไม่สำนึกเลย คนที่โพสต์คลิปบอกว่าที่เห็นในคลิปนี้บางส่วนนะ
ยังมีเหตุการณ์นอกคลิปอีกเยอะพลเมืองดีต้องมาช่วยกันเป็นสิบนะ
คือหาเรื่องไปทั่วสุดท้ายเรื่องจบก็คือโดนเขารุมประชาธรรมเอา
ใครเขาจะไปยอมให้ทำอยู่ฝ่ายเดียวเขาก็รุมประชาธรรมเอา
แล้วตำรวจมาถึงนี่ฮะจะมาระงับเหตุก็ยังไม่หยุดฮะยังจะไปหาเรื่องตำรวจอีก
เนี่ยมาตำรวจมาแล้วเนี่ย ความเสียหายทั้งหมดนะครับจากการก่อเหตุของผู้ชายคนนี้ที่เมาแล้วขับนะครับ
ถูกชนข้างหลังนี่พังยับนะ วินจักรยานยนต์นะโดนชนแต่ก็ เจ็บไม่เยอะนะแต่ก็เจ็บอะนะ
คนซ้อนเป็นหญิงชาวต่างชาติด้วยคือตัววินเนี่ยไม่เจ็บหนักแต่คนซ้อนหญิงต่างชาติเนี่ย
อันนี้เขาเจ็บหนักเลยล้มหัวฟาดพื้นนะฮะหัวแตกลุกไม่ขึ้นเลย
คนเดินอยู่ข้างทางอีกคนนึงโดนรถกระบะชนแล้วลากไปกับพื้นคนนี้เจ็บหนักนะฮะสาหัสนะครับ
แต่โชคดีที่รถกระบะคันนี้ไปชนกับเสาไฟฟ้าก่อนนะครับรถเลยหยุด
ถ้ารถไม่หยุดไม่รู้ว่าจะถูกลากไปอีกถึงไหนนะชายคนนี้เนี่ย ถือว่ารอดชีวิตมาได้อย่างหุดหวิดแต่ก็เจ็บหนัก
แล้วก็ยังโชคดีนะครับที่ไม่มีเสาไฟฟ้าถ้ามีเสาไฟฟ้าเส้น ต้นนี้ที่สามารถหยุดรถคันนี้ไว้ได้
ถ้าไม่มีเสาไฟฟ้าต้นนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับตำรวจก็คุมตัวผู้ชายคนนี้ไปแล้ว
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับทุกผู้ชมครับหน้าร้านสะดวกซื้อถนนทัพพระยา
ห่างจากแยกทัพพระยาประมาณสองร้อยเมตรนะครับยังมีเศษซากชิ้นส่วนของรถที่ไปชนกับเสาไฟฟ้าเมื่อคืนอยู่เลยนะฮะ
ร่องรอยรถที่ครูดบนพื้นถนนก็ยังมีอยู่ อยู่ตรงทางเท้านี่เป็นทางยาวเลยจากถนนถึงเสาไฟอะ
นายธนบัตรแก้ววิเชียนอายุสามสิบห้าปีเป็นวินจักรยานยนต์ที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็เข้าไปห้ามไประงับเหตุด้วยบอกว่าเมื่อคืนนี้เห็นรถกระบะเนี่ย
ขับซิ่งวนไปวนมาหลายรอบลักษณะแบบเมาแล้วขับแน่แล้วรถคันนี้เป็นกระบะ
ที่มีหญิงชาวต่างชาติซ้อนอยู่ทั้งสองคนก็ล้มไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์
แต่คนซ้อนเนี่ยหนักหัวกระแทกพื้นนะครับรถกระบะก็เสียหลักไปพุ่งชนรถบีเอ็มสีดำ
จอดอยู่ข้างทางท้ายรถเขาก็พังยับ แล้วกระบะคันนี้ก็พุ่งไปชนคนเดินเท้าอีกหนึ่งคน
แล้วก็เกี่ยวร่างลากเข้าไปด้วยเป็นผู้ชายนะฮะ สุดท้าย ไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
แล้วก็หยุดนี่ถ้าไม่มีเสาไฟฟ้านี่ไม่รู้ถูกลากไปอีกเนี่ย

ก็เขาอารวาสทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีกู้ภัยที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บเมื่อคืนนะครับมีคนเจ็บทั้งหมดสี่คนนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าพอมาถึงเนี่ยนอกจากช่วยคนเจ็บแล้วชายคนที่ขับกระบะนะครับ
ยังโวยวายท้าตีท้าต่อยชาวบ้านไปเรื่อยเลยนะฮะก็ต้องแจ้งตำรวจมารองับเหตุ
ตำรวจมาถึงก็ยังไม่หยุดโวยวายแล้วยังท้าต่อยกับตำรวจอีก
ผมก็มาทำแผลคนเจ็บเขาก็ยืนโวยวายท้าต่อยอะไรไปทั่วเลยครับตรงนั้น
แล้วเราทีนี้เราก็เห็นว่าถ้าไม่ดีก็เลยแจ้งเจ้าที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุ
ตำรวจมาก็เขาก็ยังไม่หยุดโวยวายครับก็ไปท้าชกต่อยตำรวจ
คนขับรถที่ก่อเหตุชื่อนายชัยพลพุ่มคงนะครับตำรวจควบคุมตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
มีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายสูงถึงสองร้อยยี่สิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เยอะเลยนะฮะ อืม
แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องเมาแล้วขับแล้วก็ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนที่อ้างว่าเป็นทหารยศสิบตรีนะฮะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วพบว่า
เคยเป็นทหารยศสิบตรีประจำการในพื้นที่ภาคใต้
แต่ว่าปลดประจำการมาสองปีกว่าแล้วนะครับตอนนี้มาทำอาชีพรับเหมาก่อสร้าง